ส่วนเรื่องนี้ถ้าใครเป็นคนที่รักสุนัขหรือว่ารักสัตว์ฟังแล้วคงจะตื้นตันน้ำตา ไหลเหมือนกันนะคะอืม
เขาไปพบสุนัขที่เหมือนกับพรากจากกันไปนานเกือบสิบปี
ที่สำคัญแค่เพียงเรียกชื่อเท่านั้นเอง สุนัขจำได้
หันมาหาเจ้าของนะคะก็สร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้

นี่เจ้าปุ๊กกี้ตัวนี้ชื่อเจ้าปุ๊กกี้นะคะ
ปุ๊กกี้เป็นสุนัขที่หายไปเกือบสิบปีแล้ว
รายละเอียดที่โพสต์นั้นก็มีใจความว่าสุนัขหายไปเกือบสิบปีคิดว่าตายไปแล้ว
แต่พอมีโอกาสได้กลับไปแถวที่เคยพักอยู่ย่านสายไหม
ก็เห็นสุนัขตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างถนน
ด้วยความสงสัยก็เลยเรียกชื่อมันค่ะปุ๊กกี้
จากนั้นสุนัขค่อยชะโงกหน้ามาดูแล้วก็เดินมาหาเขาเลย
คนที่โพสต์ระบุว่าน้ำตาแทบไหลเพราะว่าจะกี่ปีผ่านไป
สุนัขก็ยังคงจดจำเจ้าของได้ ก็เลยพาเจ้าปุ๊กกี้ไปรับการรักษา
แล้วก็บอกว่าจะดูแลตลอดไปจนตายจากกันเลยค่ะ
นี่เป็นโพสต์ที่มีการโพสต์ในวันที่ แปด มกราคมช่วง ห้า ทุ่ม
มีคนแชร์ไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ครั้ง แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนรักสุนัขส่วนใหญ่แสดงความดีใจ
แล้วก็ทราบซึ้งที่สุนัขจำเจ้าของมันได้
แล้วก็บอกว่าช่วยอัปเดตอาการการรักษาไปเรื่อยให้ด้วยนะคะจะติดตาม
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพบในหนึ่งสุวิหารเจ้าของโพสต์
และนางรังช้อยชดผู้เป็นแม่ค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถไปตระเวนดูบ้านในย่านสายไหม
แต่เห็นสุนัขตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างถนนก็เลยจอดรถดู
คนเป็นแม่เนี่ยเป็นคนเรียกชื่อค่ะ
พอเรียกสุนัขตัวดังกล่าวเดินมาหา
มั่นใจว่านี่คือสุนัขที่เลี้ยงไว้เมื่อเกือบสิบปีก่อนแน่นอนนะคะ
ไปฟังเสียงเจ้าของสุนัขกันหน่อยค่ะ แม่ก็บอกว่าปุ๊กกี้เป็นหยังลูก ลูกเป็นหยังแม่ก็ถามลูกลูกลูกอยู่จังไดแม่ก็ว่าจังซี่
มองเบิ่งหน้าแม่ มองเบิ่งหน้าแม่แม่ก็เลยว่าที่ตาทำไมตาหยังนี่เป็นหยังไปโดนหยังมาเลียดออกมันก็มองเบิ่งหน้าแม่แม่จะพาไปหาหมอ แม่ก็เลยถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นมอเตอร์ไซค์ก็เลยบอกว่า เดินออกไปตรงนี้ปากซอยเดินไปเรื่อยๆจะเจอคลินิก
เขาก็เลยบอกว่าไปหาเสียกมาอุ้มเขา

แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องให้แม่ปุ๊กกี้กินเขาจะเดินตาม
แม่สิพาไปหาหมอลูก ตามแม่มา

แล้วก็คนตรงหน้าผากเขาจะแบบชี้ครับผม
มันก็เหลือขนอยู่ด้านหน้ามันเหลือนิดหน่อย

คนที่มั่นใจที่สุดคือแม่ที่สุดเลย
บอกว่าพาไปหาหมอเขาก็เดินตามแม่ไปถ้าไม่เป็น
ของแม่มันคงไม่เดินตามหรอกแม่คิดอย่างนี้แต่แม่จำหน้า

มันเล็กหัวเขาเล็ก ตัวเขาใหญ่ ตอนนี้

จนกลายสภาพขนเขินอะไรมันก็ไม่สวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ

เขามีเด็กนี่แหละนำสุนัขมาให้เลี้ยง

แต่ด้วยความสงสารก็เลยเลี้ยงไว้ประมาณสองปี
จนเจ้าปุ๊กกี้เนี่ยมันหายตัวไปค่ะ
มันติดตัวเมียว่ะ ออกบ้านไปติดตัวเมียแล้วก็บ่เข้าบ้าน แม่ก็เช่าบ้านอยู่หั้นก็สี่ห้าเดือนก็บ่เห็นเข้ามา จนว่าแม่ได้ย้ายออกหนีไปนำลูกพู้นทางปิ่นเกล้าพู้นนะ แม่นแม่ก็กลับไปกลับมาหาลูกมาหาแม่ก็อยู่ร้อยเอ็ด คุณที่เป็นลูกเนี่ยนะคะ ชื่อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดมาตลอด
เพราะเจ้าปุ๊กกี้เป็นเพียงสุนัขตัวเดียวที่เลี้ยงไว้
และบริเวณที่พบเนี่ยมันอยู่ห่างจากบ้านเก่า

ถ้าหากพวกเขาไม่ย้ายบ้านไปตอนนั้น
ปุ๊กกี้ก็คงไม่ต้องกลายเป็นสุนัขจรจัด
ก็คือหายไปก่อนแล้วก็ต้องย้ายบ้านพอดี
ถึงเข้ามาถึงมีคนอื่นอยู่บ้านหลังนั้นก็ไม่เหมือนเราอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าไปก็ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
อาการของเจ้าปุ๊กกี้ตอนนี้นะคะก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่คลินิกย่านสายไหม
เป็นขี้เลื้อนด้วยเป็นเชื้อราเกล็ดเลือดก็ต่ำ
มีแบคทีเรียที่ผิวหนัง ซึ่งยังต้องให้ยารักษาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนขี้เลื้อนปกติก็ต้องรักษาอยู่นานประมาณหนึ่งเดือน
แต่ว่าสัตวแพทย์บอกว่ารับยาไปดูแลต่อที่บ้านก็ได้
และจากนี้จะพาเจ้าปุ๊กกี้ไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดนะคะ
ส่วนกระแสดราม่าที่มีบางส่วนแสดงความเห็นบอกว่าเจ้าของโพสต์อยากดังไหม
เจ้าตัวบอกว่าถ้าไม่รักสุนัขจริงคงไม่ทำแบบนี้
เพราะว่าราคารักษาสุนัขต้องใช้เงินจำนวนมาก

เพื่อจะเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เจอเจ้าปุ๊กกี้
และจากนี้ก็สัญญาว่าจะดูแลสุนัขตัวนี้
ชดเชยกับเวลาเกือบสิบปีที่ต้องจากกันไปค่ะ